ใครอยู่ยุธยามั่งคนแถวนั้นเขาเรียกยุธยานะยุธยา

ผ่านทางนี้อย่าว่าแต่รถเล็กเลยรถใหญ่เขาก็ตกกัน
มอเตอร์ไซคันหนึ่งแล่นมาตามปกติไปเจอจุดนี้เขาบอกว่า
ทำเขาเรียกอะไรวางระบบปลาปลา
มอเตอร์ไซค์หายไปทั้งคันเลยครับ
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆอยู่ปะวะ
โอ้โห เป็นไงทั้งคันจริงป่ะ

คือตกลงไปเนี่ย เมตรครึ่งแต่หลุมเนี้ยลึกห้าเมตร ค่ะ
โอ้โหถึงว่าจมทั้งคันเลย ใช่ โอ้โห
แล้วมอเตอร์ไซค์มันลงไปแนวยาวเลยนะไม่ใช่แนวขวาง
โอ้โหคุณผู้ชมฮะทิ้งดิ่งเป็นภาพขณะที่กู้ภัยยกรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านนะครับที่ขี่ตกลงไปในหลุมลึกประมาณห้าเมตร คือตรงนี้เขา
เพื่อวางระบบประปาครับบนถนนพหลโยธินขาออกเส้นทางคู่ขนานเขตพระอินทราชา

เพราะดีนะพลเมืองดีมาช่วยเจ้าของรถเอาไว้ได้นะครับ
โอ้โหแล้วพี่เจ้าของรถก็เคราะห์ดีสุด

ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบพบว่าถนนนี้นะ
มีการขุดท่อวางระบบประปาครับของการประปาส่วนภูมิภาค
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาทุกสองร้อยเมตรนะฮะ
แต่ไม่มีการทำงานนะตอนนั้นนี่นี่ดูภาพตอนกลางวันอะ

แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยเอาแบรีเออร์ไปปิดกั้นเอาไว้
มีสัญญาณไฟเตือนว่าเป็นจุดก่อสร้าง
บางจุดมีแค่ป้ายไม่มีไฟนี่แหละฮะ
นายวรพฤษแก้วสุนนะครับอายุสามสิบเอ็ดปีอาสาสมัคร

ตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยมีระดับน้ำสูงเมตรเมตรห้าสิบครับ

ผู้ได้รับบาดเจ็บขี่รถจักรยายนตกลงไปกลางดึกครับ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เชือกผูกติดกับตัวรถ
แล้วก็ยกขึ้นมาจากก้นหลุมน่ะ
ซึ่งจุดดังกล่าวไฟส่องสว่างถามว่ามีไหม

นี่คือมีไฟมาส่องช่วยเหลือแล้วนะ

เกือบตึ๊บอะเกือบตึ๊บก็แล้วกัน

เพราะดีนะครับที่ผู้ประสบเหตุรายนี้เนี่ยบาดเจ็บแค่เล็กน้อยเท่านั้น
ก็ขอให้คนที่ใช้เส้นทางนี้นะ
ระมัดระวังด้วยสำหรับคนที่เป็นคนต่างถิ่นไม่ชินทาง
นายสุโพธิเติมแก้วอายุสี่สิบเอ็ดปี
ชาวบ้านในพื้นที่เล่าบอกว่าจุดนี้เหรอพี่

ผู้ประสบเหตุส่วนใหญ่ไม่ชินเส้นทางนั่นเห็นไหม

พอมาเจอกับจุดก่อสร้างก็
เจอตรงหน้าแล้วตกใจทำอะไรไม่ถูกแล้วดอม
นี่ยังดีนะอยู่อยุธยาถ้าอยู่ในกรุงเทพ